ส่วนเรื่องของสภาพอากาศช่วงนี้นะคะ
ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ช่วงเช้านี่จะมีหมอกขึ้นมาบางแล้วนะคะ
แต่ว่าบางจังหวัดยังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องค่ะ
โดยเฉพาะที่จังหวัดสตูนนะคะน้ำในคลองสายหลักค่ะได้เข้าท่วมพื้นที่การเกษตร
ส่วนที่จังหวัดหนองคายนะคะมีฝนตกครอบคลุมทุกพื้นที่ค่ะ
สภาพอากาศในจังหวัดหนองคายยังคงมีฝนตกหนักทุกพื้นที่
อุณหภูมิเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่อง
ท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยเมฆฝนจากอิทธิพลของความกดอากาศสูงค่อนข้างแรง
จากประเทศจีนที่แผ่มาปกคลุมประเทศไทยตอนบน
ขณะที่นายชัดชัยพรมเลิศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ได้โทรสารด่วนที่สุดค่ะ
ถึงพอศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ในเขต ห้า หก เจ็ด สิบสาม และ สิบสี่
แจ้งจังหวัดที่อาจได้รับผลกระทบจากอากาศที่หนาวเย็น
และให้เตรียมความพร้อมทั้งเรื่องของอุปกรณ์
เครื่องจักรกลสาธารณภัยและกำลังพลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ

ยังคงมีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงในหลายพื้นที่
เช่นอำเภอพระพรมลานสกา ทุ่งสง และอำเภอปากพนัง
ส่วนทะเลในอ่าวไทยคลื่นลมแรงค่ะความสูง สองถึงสาม เมตร
ชาวประมงต้องนำเรือขึ้นฝั่งไม่สามารถทำการประมงได้ช่วงนี้นะคะ
ด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนครศรีธรรมราช
แจ้งเตือนประชาชนเรื่องฝนตกหนักในบางพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณที่ราบเชิงเขาให้ระวังดินโครนถล่มค่ะ
ที่จังหวัดสตูนนะคะตอนนี้ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน
ทำให้ปริมาณน้ำในลำคลองดูสนคลองท่าแพร่และคลองละงู
ซึ่งเป็นคลองสายหลักเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ
ตอนนี้ล้นตลิ่งเข้าท่วมสวนยางพาราและสวนผลไม้ของชาวบ้านแล้วนะคะ
ด้านนายภัทรพลรัตนพิเชษชัยค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล
เตือนประชาชนในพื้นที่ราบเชิงเขาและพื้นที่ริมตลิ่ง
ให้ระวังน้ำป่าไหลหลากนะคะรวมทั้งน้ำท่วมฉับพลันด้วย
เนื่องจากยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องโดยได้เตรียมชุดเคลื่อนที่เร็ว
และชุดเฉพาะกิจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเข้าช่วยเหลือทันทีเมื่อเกิดเหตุค่ะ